คุณผู้ชมมาดูเรื่องของกับข้าวปิ่นโตในเซเว่นอีเลฟเว่นกันหน่อย

ว่าคนเห็นภาพที่โพสต์กันในโลกโซเชียลก็วิจารณ์กันไปต่างนานานะ
ว่าจะไปกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวแกงข้างทางหรือเปล่า

ว่าพ่อค้าแม่ค้าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ก็มันไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การสะดวกสบายของคน ของผู้บริโภคเขาครับ มัน
ไม่กระทบครับ ไม่มีหรอกมันขึ้นอยู่กับไอ้พวกไอ้กระเป๋า
มันขึ้นอยู่กับกระเป๋าเขาความสะดวกสบายของเขา
แต่เขาบอกว่าถ้าจะกินที่ว่ากินให้ปลอดภัยคือกินของสดของใหม่
ที่สุดที่สุดก็คือว่าทำของตัวเองกินดีที่สุด

นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งความคิดเห็นจากพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านขายอาหารนะคะ

ว่าถ้า๗๑๑นำกับข้าวปิ่นโตมาขายจริง
ไม่น่าจะกระทบอะไรกับยอดขายหรือทำให้ลูกค้าลดลง
แต่มองว่าเป็นเรื่องของความสะดวกของคนบางคนมากกว่าคือบางคนรีบ
อาจจะอยากจะซื้อกับข้าวบินโตนำไปกินที่อื่น
แต่ถ้าหากต้องการความสดใหม่จากการปรุง
ลูกค้าก็ต้องเลือกซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าตามร้านขายอาหารตามสั่งกันอยู่แล้ว
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะคะ
ส่วนความคิดเห็นจากประชาชนก็มองว่าผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของกับข้าวปิ่นโต
ก็เป็นเหมือนทางเลือกเพิ่มความสะดวกเพิ่มความสบายให้กับประชาชนในช่วงเวลาเร่งรีบ
บางคนก็มองว่ากับข้าวปิ่นโตคล้ายๆกับข้าวกล่องที่มีวางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วนี่
แต่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงแค่บรรจุภัณฑ์ใหม่อาจจะเป็นการเพิ่มขยะมากขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ ลองฟังเสียงประชาชนกันหน่อยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าตาม
รูปลักษณ์ของปิ่นโตมันก็จะถือว่ามันจะมีหูหิ้วหิ้วได้ง่ายแต่ที่เป็นพูดถึงถ้าเป็นข้าวกล่อง
ก็ต้องใส่ใส่ถุงอย่างเงี้ย มันก็สบายสำหรับคนทำงานอะถ้าเร่งรีบอะครอบครัวบางทีเราไม่ได้ทำใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเข้าเซเว่นอะใช่ไหม มันก็ดีอะ มันสะดวกแล้วมันเวฟก็ พาไปกินที่ไหนก็ได้ค่ะ รู้สึกว่ามันดีเหมือนกัน หนูว่ามันก็คล้ายๆของเดิมนะคะ เพราะว่าอย่างของกับข้าวปิ่นโตมันก็มาในรูปแบบของกล่องถูกไหมคะ
แล้วก็เหมือนพกพาได้ซึ่งของเก่ามันก็เป็นกล่องอยู่แล้วค่ะพี่แล้วเขาก็แยกเป็นช่องอาหารกับข้าวกับช่องข้าวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นหนูว่ามันเหมือนเดิมอะค่ะเราอาจจะมีในกรณีที่ว่ามันอาจจะเปลืองทรัพยากรมากขึ้นไหมคะพี่เพราะว่ามันใช้เป็นกล่องมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อะย้ำให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งเมื่อวานเราเล่าไปแล้วแต่ย้ำอีกทีว่าทีมข่าวของเราก็ถามไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ
ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ชี้แจงมาแบบนี้ บอกว่ากับข้าวปิ่นโตไม่ได้เป็นสินค้าใหม่อะไร เป็นเพียงแค่การนำสินค้าที่มีอยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ก็จัดเป็นชุดๆปิ่นโตวางขาย ให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นตอนนี้เขาทดลองขายอยู่
ถ้าขายแล้วคนชอบซื้อเยอะก็อาจจะขายต่อแต่ถ้าขายแล้วมันไม่ถูกอกถูกใจประชาชนไม่ถูกใจลูกค้าก็อาจจะยกเลิกไปเพราะว่าตอนนี้วางขายแค่บางสาขายังไม่ขายทุกสาขานะคะเขาเป็นการทดลองสินค้ารูปแบบใหม่ๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บอกว่าก็ทดลองในลักษณะแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ